บอกเลยว่าคนนี้นะผ่านมากี่ปีกี่ปีก็ยังดูดีเสมอ
เชื่อไหมปีนี้คุณอาเจ็ดสิบหกแล้ว

คุณดูซะก่อนคุณดูอานิงนิรุธซะก่อนบอกเลยคุณอาด้วยความเคารพจริง

คุณอายังดูแข็งแรงมากเลยหน้าตาสดใสสุด
ผู้สื่อข่าวของเราพี่อ้อมใจของเราอ้อมอกอ้อมใจ
ถามคุณอาว่าคุณอาคะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพบ้างหรือเปล่า
บางคนบอกโอ้โหเจ็ดสิบหกมา มาเป็นแพ็คเกจเลยจ้ะ
มีนี่ความเบาหวานดันเบา

นอกจากเรื่องของภูมิแพ้อากาศช่วงนี้ก็ฝุ่นเยอะ
ฝากความเป็นห่วง ถึงคุณอาด้วย นะคะเออพี่อ้อมก็เลยถามคุณอาต่อทันทีเลยว่าอ้าวแล้วคุณอามีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพยังไงบ้าง โอ้ยขนาดเรายังเป็นเลยเธอ
เพราะว่านักแสดงชายรุ่นใหม่ๆหลายคนเนี่ยเขายกให้คุณอาหนิงเนี่ยเป็นไอดอลเลยนะ
ดูดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่งานนี้คุณอาบอกหมดเลยว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้าง
บอกแบบไม่กักเลยเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ทำทำตามธรรมชาติก็คือง่วงแล้วเรานอน อย่าฝืนนะครับ
หิวเรากินเราใช้ร่างกายเราควบคุมตัวเราเอง
อย่าเห็นจากสายตาแล้วก็อยากทาน
หรือว่าโอ้ได้กลิ่นแล้วหอมแล้วก็เลยอยากทาน

มันก็จะช่วยออกกำลังกายให้พอเพียง

ด้วยการคุณไปตรวจร่างกายบ้าง
ยาที่ดีก็คือหมอบอกให้ดูแลตัวเองและมีวินัย

หนึ่งคำที่ใช้ได้ตลอดชีวิตคือการมีวินัย
จะทำให้คุณดูแลตัวเองได้ดีแน่นอน

นิงบอกว่าจะรับแสดงไปจนกว่าไม่มีใครจ้าง

สปอร์ตโฆษณาในวิทยุของอานิงทั้งนั้นเลย
เพราะทุกวันนี้มีความสุขทุกครั้งที่ได้ออกไปทำงาน
อันนี้เรื่องจริงนะคะยิ่งสูงวัย
ยิ่งต้องทำงานมันเหมือนแบบสมองเราอะ

อัลไซเมอร์ความจงความจำเนี่ย

ที่จริงแล้วพวกเราเองก็ควรทำนะ